พร้อมหรือยังคะสำหรับประเด็นการเมืองอันร้อนแรง
ร้อนมากจริง ร่ายยาวเป็นข้อเลยหนึ่งข้อถึงแปดข้อ สี่วัน

ก็เป็นการแสดงความคิดเห็นที่ค่อนข้างที่จะ
ชัดเจนตรงประเด็นแล้วก็รุนแรงประมาณนึง
พลเอกประวิทย์รวมถึงนายกรัฐมนตรีเอง
ก็แสดงออกชัดเจนว่าไม่พอใจกับการแสดงความคิดเห็นนี้นะคะ
ก็ตอบโต้กันอย่างชัดเจนเลยทีเดียว
ส่วนประเด็นการลงพื้นที่จังหวัดสมุทรปราการที่สื่อมวลชนลงข่าวว่า

เขาบอกว่ามันเป็นการสะท้อนปัญหาที่อยากจะให้รัฐบาลช่วยแก้ไขหน่อยจะได้ไหมค่ะ อืม
นี่เนี่ยจังหวะนี้จังหวะนี้ท่านก็ทำไปบ่นไป

ก็บ่นนักข่าวที่พาดหัวไม่ดีแย่อะไรอย่างนี้

งุบงิบงุบงิบอุบอิบเนี่ยนะคะ

เนี่ยน้อยอกน้อยใจ พูดไม่จบตั้งแต่ก่อนการประชุมคณะรัฐมนตรีจนถึงแถล
แล้วอะค่ะโดยบอกว่าการนำเสนอข่าวของสื่อมวลชนกรณีเสีย
บ่นจากพ่อค้าแม่ค้าว่าเศรษฐกิจไม่ดี
ลงพื้นที่คอรมอสัญจรที่สมุทรปราการอะ
ซึ่งก็บอกว่าก็ต้องการสะท้อนให้รัฐบาลแก้ไขปัญหาเฉย
ก็ไม่ได้อยากให้นายกน้อยใจมาก
เราแค่แบบเหมือนสะท้อนออกมาให้คนได้เห็นกันว่าอะไรเป็นยังไงบ้าง
คือเป็นเสียงเสียงจริงจากประชาชน
จากพ่อค้าแม่ค้าน่ะ เขาพูดมาแบบนั้นนะคะ
ทีนี้พอถามกรณีเรื่องของหม่อมราชวงศ์ปรีดียาธรเทวกุล
อดีตรองนายกรัฐมนตรีในรัฐบาลคอสชที่โพสต์แปดเหตุผล
ที่พลเอกประยุทธ์ไม่ควรเป็นนายกรัฐมนตรีต่อไป
เรื่องนี้นะ นายกตอบคำถามแบบไม่ค่อยสบอารมณ์เลย
แล้วก็พยายามเลี่ยงที่จะตอบด้วย
แต่พอถูกถามว่ามีการอ้างชื่อไปเอื้อประโยชน์ให้กลุ่มนายทุนและเพื่อนร่วมรุ่นตทหนึ่งสองด้วยนะ
นายกย้อนกลับมาเลยอะย้อนกลับมาว่ายังไงไปฟังกันค่ะ กรณีมีอดีตรองรัฐมนตรีมาโพสต์วิจารณ์ผมให้ความไม่มีความเห็นนะครับไม่มีความเห็นนะ ผมไม่มีแล้วมันมีไหมล่ะมันมีไหมล่ะ แล้วมันเกิดขึ้นไหมที่เขาพูด
เช่นเดียวกันกับพี่ใหญ่ของคอสชค่ะพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรี

การกระทรวงกลาโหมก็บอกว่า
เออ ก็คงจะไม่ต้องเรียกหม่อมราชวงศ์ปรีดียธรมาปรับทัศนคติ
หรือโทรศัพท์ไปคุยอะไรกันหรอก
แต่ละคนก็อายุเยอะแล้วเนาะว่าอย่างนี้

คุยทำไมอะ

ก็คนมีคนคิดอย่างนั้นน่ะ
จะไปคุยอะไรก็แก่ด้วยกันแล้ว
แก่ด้วยกันแล้วไม่ต้องคุยกันแล้วว่าอย่างนั้นนะคะ
ส่วนพลเอกอนุพงศ์เผาจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยว่ายังไง
บอกว่ารู้จักพลเอกประยุทธ์มากว่า สี่สิบ ปี
เชื่อมั่นเต็มเปี่ยมค่ะว่าเป็นผู้ที่มีความเป็นผู้นำ
มีความรู้มีความสามารถกล้ารับผิดชอบทุกเรื่อง
กรณีเรื่องของที่ว่ามีคนออกมาวิภาควิจารณ์เรื่องนี้เนี่ย
ก็ต้องถามย้อนกลับไปถึงคนวิภาควิจารณ์แหละว่า
เจตนาจริงแล้วเนี่ยมีอะไรคืออะไร
อยู่กันมาตั้งแต่เด็กผมยังเชื่อมั่นเต็มเปี่ยมว่าท่านเป็นอย่างนั้น
ไม่ได้เชียร์นะ อยู่กันมาเนี่ยรู้
รู้ทั้งความรู้ความสามารถความตั้งใจ
ความกล้ารับผิดชอบผมยืนยันเต็มเปี่ยม
ใครวิจารณ์ไงก็ต้องไปถามคนวิจารณ์
ก็อาจจะพูดบ้างแต่ต้องมีจังหวะนะมัน
มันดูไม่สมควรจะไปละลาบละล้วงไปยุ่งกับท่านหมดทุกอย่าง
ถ้าอาจจะมีก็อาจจะมีแค่ใจเย็นๆนะครับ

เรื่องกำลังใจท่านท่านเป็นคนสู้ สู้สถานการณ์ทุกอย่างอยู่แล้ว
ส่วนประเด็นที่นายเรืองไกรลีกิจวัฒนะร้องเรียนกกต.
ให้ตรวจสอบคุณสมบัติหัวหน้าพักพลังประชารัฐ
ของนายอุตมะสาวนายนที่เป็นสมาชิกพรรค

มีรายงานข่าวจากสำนักงานกรกตยืนยันมานะคะว่า
ฝ่ายเลขานุการของนายทะเบียนพักการเมืองเนี่ย
ได้ตรวจสอบการจัดตั้งพักแล้ว
เห็นว่าคุณสมบัติของกรรมการบริหารพักนั้นถูกต้องค่ะ
ก็เลยออกหนังสือรับรองการตั้งพักให้
ซึ่งกรรมการบริหารนั้นไม่จำเป็นต้องมีชื่อเป็นผู้ร่วมจัดตั้งพัก
และขณะนั้นก็ยังไม่มีบุคคลใดมีสถานะเป็นสมาชิกด้วย

และกกตมีมติรับรองคุณสมบัติตามกฎหมายเท่านั้นล่ะค่ะ